เขาก็ออกมาบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
อยากจะขอโทษสังคมขอขมาสังคมที่ไปขูดหน้าผาที่ดอยอินทนนท์นะคะ

เป็นรักของเราเอาหินไปขูดหน้าผาเฉยเลย
ตามคลิปนี้เจอตัวแล้วนะคะ
เพจดอยอินทนนท์เขาเอามาโพสต์เอาไว้นะคะ
เพราะนี่คือการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและทัศนียภาพนะคะ

แจ้งความที่สพจอมทองให้ดำเนินคดีค่ะ
เป็นรักของเราเอาหินไปขูด
ของเราก็ไปรู้กันสองคนสิ

บอกกันเองก็ได้เนอะเดี๋ยวนี้ส่งไลน์ส่งข้อความกระซิบบอกก็ได้เนอะ
แล้วนี่มันสถานที่สาธารณะ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้นะคะนายวิทยวัฒน์สมฤทัยไพศาลอายุยี่สิบห้าค่ะ
ครับไปมอบตัวค่ะกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์สารภาพว่า
ผมเป็นคนเขียนเองแหละ ผมขีดเขียนบนหน้าผาตามคลิปเอง
ไม่รู้ว่าเป็นความผิดค่ะ รู้เท่าไม่ถึงการ ขอโทษทุกคน ครับ
จะไม่ทำอีกแล้วแล้วก็ไม่อยากให้นักท่องเที่ยวคนอื่นเอาเป็นแบบอย่าง
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะวันเกิดเหตุคือหกธันวาคม
ขี่รถจักรยานยนต์พาแฟนออกจากบ้านมาอำเภอแม่แจ่มไปเที่ยวกิวแม่ปาน
ก่อนกลับคึกขนองจอดรถข้างทางแล้วก็เขียนข้อความตามที่เห็นในคลิปนะคะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจเปรียบเทียบปรับนะคะเพราะว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะคะ
เปรียบเทียบปรับไปเป็นเงินสองพันบาท อย่าไปหาทำนะฮะอย่างนี้ จริงค่ะ